คุณผู้ชมคะไปดูรถเก๋งคันหนึ่งสิเข้ามาเติมน้ำมันในปั๊ม
ไม่ยอมจ่าย ชิ่งหนีไปเลยค่ะ อ่าฮะ
ลุงที่เป็นพนักงานปั๊มเนี่ยต้องควักกระเป๋าจ่ายนะ ครับ
แล้วยังมีการข่มขู่พนักงานในปั๊มด้วย
ว่าเดี๋ยวจะอุ้มไปกระทืบ คุณ โอ้โห

คลิปนี้แหละคนโพสต์เยอะมากคนแชร์เยอะมาก
ท้ายที่สุดเนี่ยฝั่งเจ้าของรถเขาติดต่อว่าจะโอนตังค่าน้ำมันให้
แล้วมีการปฏิเสธด้วยว่าผมไม่ใช่คนที่ขับรถไปวันนั้นนั่นเป็นรุ่นน้องผม
นี่ฮะโอ้โหคันสีเขียวสีสดใสเด่นขนาดนี้

เดี๋ยวดูพนักงานปั๊มนะเหมือนจะเอาบินมายื่นให้
ใช่เพราะว่าที่แรกเขาบอกเขาขอสแกนจ่ายไง ครับ
ซึ่งทางคุณลุงเองเนี่ยนะคะหลังจากที่คนในรถเนี่ย
เติมเก้าหนึ่ง หนึ่งพันมีการเอาน้ำให้ขวดหนึ่งด้วย
แล้วจังหวะพอที่จะเอาให้จ่ายตังค์เนี่ยค่ะอันนี้คือตอนที่เอาน้ำให้แล้วนะ
นักงานก็เดินไปนะจะไปเอาเครื่องสแกนบัตรอะไรรูดบัตรอะไรให้นะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่พนักงานวิ่งตามค่ะ
เสร็จแล้วทำยังไงอะรถเก๋งคันนั้นก็ชิ่งออกไปแล้ว
นี่คือพื้นที่ที่ตำบลบางจากอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
แล้วรถเก๋งเนี่ยก็ขับไปทางถนนสุขสวัสดิ์มุ่งหน้าพระประแดงเลย
พนักงานปั๊มนี่พยายามตามแต่ตามไม่ทันแล้วเมื่อกี้เนี่ยเดินกลับมาแบบเซ็ง
โอ้โหตามรถคันนี้ไม่ทันทีนี้มีคนเอาคลิปนี้มาโพสต์ตามหา
ช่วยกันหาหน่อยเถอะรถเก๋งสีเขียวแบบสีสว่างสีแบบเด่นมากเลย
ขนาดนี้ เออแล้วท้ายที่สุดพอคลิปมันแชร์ไปเยอะเนี่ย
คนขับรถเขาโทรมาเขาขอเลขบัญชีจะโอนตังค่าน้ำมันให้พัน
หนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพนักงานปั๊มเนี่ยต้องควักตังค์ของตัวเองเนี่ย
ให้กับทางปั๊มไปก่อนครับทีนี้คนที่เขาโทรมาเนี่ยนะ
เขาอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของรถจริง
แต่คนที่ก่อเหตุวันนั้นไม่ใช่ผม

แต่แหมลุงเขาจำหน้าได้แม่นเลยนะคะ

ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องโอนโอนเงินคืนก่อน

เคลียร์ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะลบให้
มาคุยต้องหาคนขับมาเพราะเพราะ
เพราะว่าเด็กเด็กเด็กเด็กปั๊มเด็กปั๊มเด็กปั๊ม

ปั๊มเขาบอกว่าเขาจำหน้าได้

แต่แต่เราบอกเราปฏิเสธว่าไม่ใช่ก็
คนขับมาเพราะรถก็รถตัวเอง เนี่ยคุณผู้

เจ้าของปั๊มหรือไม่ก็ผู้จัดการปั๊มนี่แหละ
เขาก็ทวงนะฮะเขาก็โทรตามกันได้คือติดต่อกันได้แหละ

แล้วพยายามจะทวงนะอีกฝั่งหนึ่งก็บอกอ้าว
ก็โอนตังค์ให้ หนึ่งพัน บาทแล้วให้มันจบไหมลบคลิปไหม
แต่ทางนี้บอกไม่นะยังไม่ลบ
แล้วก็มีการขู่ได้ไงว่าเดี๋ยวจะแบบอุ้มคนในปั๊มไปกระทืบอะไร

ฝั่งนั้นเขาก็พูดงงเหมือนกันนะ
งงฮะถ้าจับใจความได้มันก็คือประมาณว่า
เดี๋ยวจะจับไปอะไรนะกระทืบอะไรอย่างนี้นะ

แล้วก็ทางผู้จัดการปั๊มหรือเจ้าของปั๊มเขาก็ถามไป
อะไรนะคุณพูดหมายถึงอะไรอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ทำไงฝั่งปั๊ม
เขาก็ต้องให้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้

ทีนี้พอเรื่องมันกลายมาเป็นประเด็นนะคุณผู้ชม
มีผู้ชายคนนึงคือนายรัฐชัยอ่วมสะอาด

คนนี้เขามาแสดงตนว่ารถเก๋งเขียวเนี่ยเป็นรถเก๋งของผมเอง
ที่ไปก่อเหตุเติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายตังค์แล้วก็ขับหนีไป
แต่อย่าเพิ่งด่านะฟังผมให้จบก่อน
มาถึงก็ยกมือไหว้ก่อนเลยฮะ
บอกว่าผมไม่ใช่คนขับรถวันนั้น
ไอ้คลิปที่บอกว่าขู่จะอุ้มพนักงานปั๊มไปกระทืบไม่ใช่ผม
แต่ยกมือไหว้คุณลุงสุดใจเนี่ยนะคะ
ส่วนทางด้านคุณลุงสุดใจที่เป็นพนักงานปั๊มเนี่ย
เขาก็ไม่ได้ติดใจเอาความนี่ตอนช็อตไหว้คุณลุงนะคุณลุงคะ

นี่เจ้าของรถนะเขาก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ทีนี้ลุงก็เลยฝากไปถึงไอ้คนที่ทำวันนั้น

ฝากไปบอกเขาด้วยว่าอย่าทำอีก
มันมีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน

คนที่ก่อเหตุวันนั้นไม่ใช่เจ้าของรถจริง
ตัวเจ้าของรถเองนั่นแหละที่จะเป็นฝ่ายที่ถูกสังคมโจมตี
เออนะฮะเขาก็มาแสดงความรับผิดชอบส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ